บ้านเราคุณผู้ชมคะเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมา
เรื่องของผู้ติดเชื้อนะคะของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
ที่บอกว่ามีคนติดกว่าเจ็ดร้อยคน

ใช่ค่ะวันนี้มีคำชี้แจงออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะจำนวน
ตัวเลขเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยทาง ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ
และผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
บอกว่าเป็นตัวเลขยอดสะสมตั้งแต่เปิดเทอมแปดสัปดาห์ค่ะ
ไม่ใช่ป่วยพร้อมกันวันสองวัน ไม่ใช่ป่วยพร้อมกันเจ็ดร้อยคน
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจนะคะ
ไม่ใช่ยอดปัจจุบันแต่เป็นยอดสะสมตั้งแต่เปิดเทอม
ถ้านับถึงตอนนี้เหลือผู้ติดเชื้อสองร้อยคน
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเขาก็จะเล่าให้ฟัง
ว่าเขามีแผนการที่จะดูแลนักเรียน
แล้วก็มีการเรียนการสอนยังไงในช่วงจากนี้ไปนะคะ
นี่คือคุณวราพรทรัพย์สมบูรณ์
ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพ
คริสเตียนวิทยาลัยนะคะซึ่งชี้แจงเรื่องที่มีข่าว
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ราย ครับ
บอกว่าไม่ใช่ยอดปัจจุบันแต่เป็นยอดสะสม
ตั้งแต่เปิดเทอมแปดสัปดาห์
แล้วตอนนี้เหลือ สองร้อย คนค่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อเวลานี้ที่เหลืออยู่
ที่เราสั่งปิดห้องเรียนไปอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าคน

และอยู่ในช่วงของการปิดปิดห้องเรียนนั้นๆเท่านั้นเอง
ส่วนยอดที่ปรากฏในข่าวที่คลาดเคลื่อนไปนั้น
อันนั้นคือจำนวนส่วนใหญ่หายแล้วค่ะ
กลับมาเรียนได้เป็นปกติแล้ว
อันนี้อันนี้คือที่มาที่ที่ต้องรบกวนที่จะแถลงให้ทราบอย่างนี้นะคะ
เพื่อเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกัน
ซึ่งโรงเรียนเองก็มีมาตรการที่ที่ดีอยู่แล้ว
คือคือข่าวที่ออกไปอย่างเงี้ยมันมีบางส่วนที่กระทบถูกนักเรียนของเรานะคะ ไป
ไปกระทบถึงนักเรียนคือบางบางแห่งเนี่ยพอได้ฟังข่าวอย่างเนี้ย

แล้วก็กลายเป็นว่า กลัวว่าเด็กของเราเหมือนกับเป็นผู้หนึ่งที่จะไปแพร่เชื้อให้เขา

เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ทำความ เข้าใจนะคะ ครับ เพราะฉะนั้น

แล้วโรงเรียนก็มีแผนก็คือว่าจะใช้ช่วงวันหยุดยาวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ
มีวันหยุดยาวก็จะให้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
คือตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ทุกระดับชั้นก็จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านสองวัน
เป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ
แล้วหลังจากนี้ก็จะประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่า
สถานการณ์ในกรุงเทพ มีแนวโน้ม ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะ คะ การฝึกมันมีอยู่ทั่วไปแหละ แต่เราอาจ จะเครียด กับสิ่

เบื้องต้นก็ให้แต่ละเขตเตรียมเปิดศูนย์พักคอย

ส่วนโรงเรียนสังกัดกอทมพบว่า
ส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อจะเป็นเด็กโต

จะมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมกันอยู่บ่อย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้โรงเรียน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งของกทม.
แผนรับมือจัดการเรียนในรูปแบบออนไลน์ให้พร้อมค่ะ
นี่ค่ะทางด้านโฆษกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
บอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยทั้งหมด
คนก็เฉลี่ยวันละ สองหมื่นเก้าพัน คนทั่วประเทศนะคะ
อันนี้คือตัวเลขผู้ป่วยจริงแต่ว่ากลุ่มนี้จะไม่มีอาการหนักนะคะ
ขณะที่ที่ประชุมสบคมีมติเห็นชอบ
ขยายพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกสองเดือนนะคะ
ก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงกันยายน
โดยให้เหตุผลว่ายังคงไว้
ซึ่งมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า แบบบูรณาการค่ะ